หลายคนสงสัยแจ๊กกะรีนไปไหนแจ๊กกะรีนไปไหน
ทำอะไรจ๊ะ สวัสดีค่ะ นี่เราอยู่ภูเก็ตนะคะ อยู่กับน้องฟิล์มมงกต ไม่ได้หนีเที่ยวนะคะ นี่มาทำงานใช่ไหมคะ นี่แปดแปดโมงเช้า สวัสดีค่ะ
ทำไมไม่ใส่อะ ทำไมไม่ใส่อะคะ อะไรนะคะ เราผอมกว่านี้ก่อนทุกคน
ค่ะ แต่ว่าแฟนๆบันเทิงไทยรัฐอยากรู้เรื่องจมูกใหม่กลัวไหมคะกลัวไหม ก็จริงๆอะฟิล์มว่าเวลาดูหน้าตรงเนี้ยมันก็จะเล็กลง ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าเวลาดูแบบ สี่สิบห้าเงี้ยมันก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อ๋อ อ๋อ
มีความ curve ถ้าของเดิมมันจะเป็นแบบว่า ตรงตรงๆลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนื้อ สวยไม่สวยแล้วแต่แล้วแต่ชอบ ก็สวย
ผู้ชายผู้ชายเข้ามาบ้างหรือเปล่าคะ

แต่ถ้าคนจะบอกว่าเราติดศัยกรรมก็
ก็จะบอกว่าถ้ามันเป็นอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขนะคะ
แล้วก็เราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน
แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามองในกระจกแล้วเราแบบเฮ้ย

ฟิล์มก็รู้สึกว่าฟิล์มก็ไม่จะไม่ไม่ตำหนิคนที่มาว่าฟิล์มว่า

แต่ว่าฟิกก็จะไม่ค่อยสนใจเขาค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ต้องลาไปนะคะ น้องเรือนขวัญกับน้องเชอรี่นะคะ เดี๋ยวพี่แจ๊กกะลีนกลับแล้วนะคะบ๊ายบายภูเก็ตไปแล้วค่ะบ๊ายบาย แหม เอ็นดูน่าสนุกสนานนะคะเดี๋ยวพี่แจ๊คก็ไม่พลาดที่จะเก็บบรรยากาศ
ใช่อย่างที่เขาบอกไปว่าเราทำแล้วเรามีความสุขแล้วไม่เดือดร้อนใครก็ทำไปเถอะนะจ๊ะร่างกายของเรา
ทำให้เรามั่นใจก็เอาเลยเต็มที่นะคะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่คุณฟิล์มทำมาเนี่ยหลายครั้งแล้วแต่ว่าครั้งนี้ก็ดูโอเคขึ้นมากมากเลยนะจ๊ะ
ส่วนพี่แจ๊คพักผ่อนได้ตามสบายนะคะน้องไม่ห่วงอะไรเลย